อีกเรื่องหนึ่งก็เตือนกันนะคะ คือตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบไม่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากการเติมลมยางเ กินมากเกินไปหรือเปล่า ครับ ครับ
คราวนี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาเอารถไถไปเติมลมยางแล้วคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
พอเติมเสร็จ เรียบร้อย แล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเขาเติมไปเยอะพอ สมควร คุณผู้ชมตอนนี้จังหวะลุกโอ้ โห ดูสิคะ คือเป็นจังหวะลุกแล้วมันมีแรงระเบิดอัดขึ้นมาตัวเขานี่แบบกระเด็นเลยนะ เนี่ย ไอ้ เดี๋ยวมา พี่เลย เลย อยู่พอดีปะโอ้ย ครับ โอ้ โอ้ ครับ โอ้โฮ
ได้รับบาดเจ็บหนักเลยเหมือนกันนะคะเห็นรถคันนั้นที่จอดอยู่ใกล้กันไหม
นั่นคือเขาเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งเข้ามาช่วยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่ร้านอนุภาพการยางสาขาบ้านโคกที่ตำบลกลางใหญ่อำเภอเขื่องในที่จังหวัดอุบล จริงๆมันเป็นพื้นที่รอยต่ออุบลยโสธรนะคะ แล้วคนเจ็บที่นอนอยู่นั่นน่ะสีเทาๆเราต้องเซ็นเซอร์จริงๆมันเป็นคราบเลือดเป็นเลือดทั้งนั้นเลยนะคะ คนเจ็บคือนายวีระผ่านจำหารอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ก็ไปเติมลมค่ะยาเออไปเติมลมยางรถไถนาเนี่ยแหละ
เจ้าของร้านอนุภาพการยางเขาเปิดเผยนะคะบอกว่าตอนนั้นกำลังจะเปิดร้าน
ช่างก็ยังไม่มาทำงานปรากฏว่านายวีระลูกค้าคนนี้เนี่ยนะ
ก็ขับรถไถเข้ามามาขอเติมลม ปกติแล้วทางร้านเนี่ย ครับ
เขาจะให้ช่างเติมให้เพราะว่ามันจะต้องมีการวัดแรงดันลมไงคุณ
เคสนี้เขาเข้ามาเติมเองเจ้าของร้านก็บอกว่า
อย่าเติมเยอะนะเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวมันระเบิด
พูดไม่ทันขาดคำมันระเบิดจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็โอ้โหเขาก็นอนร้องด้วยความเจ็บปวดเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบในเรื่องนี้ต่อไปด้วย
แต่ว่าตอนนี้ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลเคืองในเรียบร้อยแล้วนะคะ